คุณผู้ชมครับไปต่อที่ปราจีนบุรีนะครับ
จากเหตุการณ์ที่มีผัวหึงโหดนะฮะ

รวมทั้งแม่ยายเสียชีวิตคาบ้าน

เขาก็บอกว่าเขาถูกแม่ยายกีดกัน
ตอนแรกที่ไปเนี่ยไม่ตั้งใจฆ่า

ถึงบุพการีด่าถึงบรรพบุรุษ
ก็เลยโมโหครับยิงแม่ยายไปหนึ่งนัดก่อน

ตอนแรกกะว่าจะเอาปืนกระบอกเดียวกัน

แต่ลูกเลี้ยงมาห้ามเอาไว้
ผู้ชายอายุหกขวบวิ่งมาห้าม

ไปเลย แล้วก็ไปจอดรถทิ้งเด็กเอาไว้
แล้วก็โทรศัพท์เรียกให้คนมารับตัวเอง

แล้วก็มีคนไปเจอเด็กนะครับแล้วก็พาเด็กกลับมาได้นะครับ

ร่วมกันกับชุดสืบสวนสพกบินบุรีนะครับ
เข้าไปจับกลุ่มอันนี้เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในร้านนวดนะฮะ
สุดท้ายก็ตามจับกลุ่มได้คือนายทองเขียวชะอ้อนครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลจังหวัดกบินบุรีครับ
ไปก่อเหตุยิงนางสาวปิยะนันเจริญบุรณพันธ์อายุสี่สิบสามปี
แล้วก็นางวรีรัฐเจริญบุรณพันธ์อายุหกสิบเอ็ดปี
สองคนนี้เป็นแม่ลูกกันก็เป็นอดีตภรรยาเขาเป็นแม่ยายเขานี่แหละนะครับ
เหตุเกิดในร้านคุณรัฐนวดแผนไทยนะฮะตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ในทองเนี่ยนะฮะถูกจับกลุ่มได้ที่บริเวณเชิงป่า เรียกว่าป่าไพรนกยูง
อยู่ที่อำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏห่างจากที่บริเวณหน้าวัดทับนาตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทไป
ซึ่งห่างจากจุดที่เขาเอารถเก่งไปจอดทิ้งไว้สักสามสิบกิโลได้
ก็ไปเจอพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปด
เรื่องต้นในทองก็สารภาพว่าเขาเป็นบุคคลตามไหมจับจริงเขาก่อเหตุจริง
จากนั้นก็คุมตัวในทองไปสอบประคำต่อที่สพกบินบุรีครับ
พลตำรวจตรีจรรย์จิตเจือจุนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก็เปิดเผยว่า
จากการสอบสวนในทองซึ่งเป็นผู้ต้องหาก็สารภาพทั้งหมดทั้งมวล
หลบหนีและอย่างที่บอกไปว่าเอาลูกเลี้ยงวัยหกขวบไปด้วย
เป็นลูกชายของนางสาวปิยะนันปิยะนันไปด้วย
ส่วนสาเหตุก็คือถูกแม่ยายกีดกันไม่ให้คบกันแล้วก็ถูกด่าทอถึงบุพการี
ก็เลยโมโหก็ก่อเหตุขึ้นมานะครับ
ทองเนี่ยอ้างว่าครั้งแรกที่มาถึงร้านเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาฆ่า

แต่พอมาถึงเนี่ยกลับถูกแม่ยายด่าค่อนข้างจะแรงอะครับ
ด่าถึงบุพการีด่าถึงบรรพบุรุษก็เลยนำปืนออกมาขู่
แต่สุดท้ายก็ด้วยอารมณ์โมโหยิงไปที่ศีรษะของแม่ยายหนึ่งนัด

ตอนนั้นเนี่ยอดีตภรรยาก็นอนอยู่นะครับนอนอยู่บนโซฟา
พอเห็นเหตุการณ์ก็ลุกขึ้นมาแย่งปืน
แล้วก็มีการยื้อกันไปแย่งกันไปแย่งกันมาแล้วก็มีการปืนลั่น
ลั่นไปถูกนางสาวปิยะนันหนึ่งนัดล้มลงทันทีครับ
หลังจากนั้นพอมีคนเสียชีวิตเริ่มเครียดแล้ว
เครียดแล้วก็จะใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยจ่อศีรษะตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายตามไป
แต่จังหวัดนั้นเนี่ยในจุดเกิดเหตุมีลูกชายวัยหกขวบ
ซึ่งเป็นลูกของนางสาวปิยะนันเนี่ยกับสามีเก่า
ซึ่งตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
พูดขึ้นมาบอกว่าป๊าอย่ายิงนะถ้าป๊าตายแล้วเนี่ย
หนูจะอยู่กับใครเหมือนคิดได้ครับ
สติกลับมายืนนิ่งอยู่พักหนึ่งแล้วก็ปิดไฟปิดประตู
แล้วเด็กเนี่ยวิ่งตามออกมาก็เลยพาตัวเด็กเนี่ยขึ้นรถออกมาด้วยกันทั้งสองคน
ตอนแรกบันทึกภาพเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิด จูงมือกันไปนะครับ
คือด้วยความที่เขาก็เลี้ยงกันมานะฮะก็เรียกเป็นป๊าเป็นลูกกันไปนะครับ
แล้วก็เลยพาขึ้นรถเก๋งคันที่เอาไปด้วยเนี่ย
ตอนแรกจะพาไปบ้านพี่สาวของเด็กซึ่งเป็นลูกอีกคนนึงของ

แต่พอไปถึงแล้วเนี่ยหาทางเลี้ยวเข้าบ้านไม่เจอทำยังไงดี
ก็เลยจอดรถทิ้งเอาไว้ให้เด็กเนี่ยนอนอยู่ในรถคนเดียวนะครับ
แล้วตัวเองก็โทรศัพท์ไปหาลูกชายให้มารับ
พาหลบหนีไปซ่อนตัวในป่าจนกระทั่งถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดครับ
ที่แรกที่แรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาฆ่านะครับ
ทีนี้พอเดินเข้าไปแล้ว แม่แกด่าไม่ยอมหยุดเลยฮะ
ด่ายันบุพการีด่า ด่ายันตระกูลผมเนี่ย
ผมก็เลยผมยังไม่ได้ฟักปืนนะครับ
ผมฟักลูกปืนแล้วก็มาเบย์ให้ดูก่อนว่า
แบบนี้กลัวไหมขอให้เงียบดีกว่า

ผมเปิดเสื้อแล้วก็ฟักปืนแล้วก็

พอเห็นปืนนะครับผมก็ยิงเลย
พอยิงสิ้นสุดเสียงปืนแฟนผมก็ลุกขึ้นจากโซฟามาแย่งปืนนะครับ
แย่งปืนมันลั่นไปนัดแรกรู้สึกจะเฉียวผมตรงนี้
แล้วก็แย่งกันต่ออีกแป๊บนึงปืนก็ลั่นขึ้นมาแล้วแฟนผมก็ล้มเลยครับ
พอยิงแม่เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็แฟนก็แย่งปืนกับผม
พอปืนลั่นปั๊บผมก็เอาปืนมาเจาะหัวตัวเองว่า

ทีนี้ลูกมากอดขอไม่ให้ผมทำ

แล้วก็ผมก็ยืนนิ่งไปแป๊บผมเลยตัดสินใจหันหลังออกจากร้านแล้วเดินออกไป ลูกวิ่งตามฮะ อืม ตำรวจก็คุมตัวในทองนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านนวดจุดที่เกิดเหตุก็ปรากฏว่า
พอไปถึงนะฮะประชาชนชาวบ้านที่ทราบข่าวก็พาไปมุงดูกัน
ไปดูเรื่องของการทำแผนเยอะแยะมากมายแล้วก็ตะโกนด่าสาบแช่งในทอง
ซึ่งเป็นการลงมืออย่างโหดเยี่ยมนะครับเพราะว่าก็เป็นคนเคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำตัวเข้าไปในร้านเริ่มขั้นตอนการทำแผนนะครับ
ตั้งแต่นำลูกปืนออกมาขู่แม่ยายแม่ยายด่าทอก็ชักปืนออกมาขู่
แล้วก็ยิงแม่ยายมีการยื้อแย่งปืนกันกับภรรยาแล้วก็
ลั่นใส่ภรรยาไปนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนที่จะใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ศีรษะหวังจะฆ่าตัวตายแต่ก็ไม่ได้ยิงเพราะว่าลูกนั้นมาขอเอาไว้ก่อนนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุลผู้กำกับการสพกบินบุรีก็บอกว่า
ตำรวจแจ้งข้อหาในทองฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพ

เสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง

นำตัวไปฝากขังตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ